เดี๋ยวไล่เรียงดูกันนะครับไปที่ลบบุรีก่อนนะครับ
บุรีมีอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ที่บริเวณปากทางเข้าวัดหนองแฝกเลื่อมตำบลโคกตูมอำเภอเมือง
ทำให้ผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถกระบะเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
โดยอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกับตันยูต้องใช้เครื่องตัดทาง
เพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถกระบะนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายวิวัฒน์บุญธรรมอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีนะครับ
ห่างไปสามสิบเมตรมีรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกดินลูกรัง
พลิกตะแคงตกลงไปข้างถนนนะครับ
นายวิเชียนสร้อยม่วงอายุห้าสิบสี่ปีคนขับรถพ่วง
บอกว่าระหว่างขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
อยู่รถกระบะที่วิ่งสวนทางมาก็พุ่งเข้าชนกลางรถพ่วง
จนทำให้คนขับรถกระบะเสียชีวิต

เกิดขึ้นบนถนนปฐุมธานีเสนาอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
รถพ่วงสิบแปดล้อค่ะไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ในช่วงเลนขวา
ใกล้กับแยกไฟจราจรวัดสิงห์ประมาณสักห้าสิบเมตรนะคะ
ล้อหน้าด้านขวาของรถเนี่ยเสียหายนะคะ
ใกล้กันมีผู้เสียชีวิตด้วยคือนายกล้องล่าชัยรสอายุหกสิบปี
พนักงานขับรถขอสมกคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ส่วนคนขับรถพ่วงเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุ
เลนซ้ายมีรถจอดอยู่หน้าร้านขายของ
ก็เลยต้องแซงขวามาแล้วก็ได้ยินเสียงดัง
พอจอดรถลงไปดูก็พบว่ารถจักรยานยนต์ถูกทับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนที่นครราชศรีมามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์แหกโค้ง
บนถนนสายบ้านพุษาห้วยแถลงอำเภอพิมายนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายโชติกรกลพิมาย
อายุเพิ่งสิบห้านะฮะเป็นนักเรียนชั้นม๓
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสองคนเป็นเด็กนักเรียนชายอายุสิบสี่ปีทั้งสองคนนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายกับเพื่อนอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา
จะไปซื้อของที่ตลาดพิมายระหว่างทางกลับบ้านมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
แล้วก็ขี่มาด้วยความเร็วก็เลยเสียหลักแหกโค้งแล้วก็มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถไถ
ถนนหลวงชนบทนะคะพื้นที่ตำบลกกทองอำเภอเมืองจังหวัดเลย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบสองกับสิบห้าปีค่ะ
เด็กอายุสิบห้าเนี่ยเจ้าหน้าที่มูลนิธิคิรีธรรมช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเขาขี่รถมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักไปชนกับรถไถ
รถไถเนี่ยจอดอยู่ริมถนนรถไถกระเด็นตกลงไปในร่องน้ำข้างทางเลยนะคะ

ใช่เนี่ยค่ะน้องทั้งสองคนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ